เรื่องของการย้ายหรือแล้วก็การถอนสิ่งปลูกสร้างนะครับ
บนภูทับเบิกวันนี้มีการนำกำลังเจ้าที่แปดร้อยนาย
คุมเข้มเรื่องของการไปบรื้อรีสอร์ทภูตานซึ่งเป็นที่สุดท้ายนะครับ
ใช่ค่ะภูตานรีสอร์ทเป็นที่สุดท้ายจาก สิบเก้า แห่งทั้งหมดนะคะ
ที่ถูกพิพากษารวมทั้งมีคำสั่งจากคสช.ให้รื้อถอนค่ะ
ส่วนอีกห้าแห่งที่เหลือนะคะเจ้าของบอกว่าจะรื้อเองค่ะ
บัณฑิตเทวีธิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นประธานปล่อยแถวกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารจากกองพลทหารม้าที่หนึ่ง
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรวมกว่า แปดร้อย นายพร้อมรถแบ็คโฮสองคัน
ลื้อถอนรีสอร์ทที่เหลือในจำนวน สิบเก้า แห่งซึ่งถูกสารพิพากษา
และคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้รื้อถอนนะคะ
วันนี้เข้าปฏิบัติการรื้อถอนเพียงแห่งเดียวก็คือรีสอร์ทภูตานของนายไหมแซ่ท่อ
เป็นอาคารปูนสามชั้นขนาดใหญ่หนึ่งหลังมีห้องพักอยู่สิบหกห้องนะคะ
อยู่บริเวณทางขึ้นจุดสูงสุดซึ่งเป็นจุดชมวิวของวิสาหกิจชุมชนภูทับเบิก
ภายหลังจากจี้ที่เจ้าหน้าที่นั้นสนที่กำลังเข้ารื้อถอน
มีลูกชายเจ้าของรีสอร์ทสองคนเข้าไปดูการลื้อถอนด้วยน้ำตานะคะ
โดยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงต่อต้านใดค่ะ
การลื้อถอนรีสอร์ทภูตานอาจจะเป็นแห่งสุดท้ายนะคะ
บนภูทับเบิกแห่งนี้เพราะว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะหยุดพักการดำเนินงานชั่วคราว
เนื่องจากรีสอร์ทที่เหลืออีกห้าแห่งเจ้าของบอกว่าจะรื้อเองค่ะ
ซึ่งเป็นรีสอร์ทขนาดเล็กสามารถลื้อถอนเองได้
เจ้าหน้าที่จึงอนุโลมให้แต่หากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลและคอสช.
ก็จะเข้าไปทำการรื้อถอนเหมือนรีสอร์ทอื่นต่อไปนะคะ
ก่อนหน้านี้มีการประเมินสถานการณ์ว่าอาจจะถูกต่อต้านขัดขวางการปฏิบัติงาน
จึงมีมาตรการเข้ารื้อถอนอย่างรัฐกลุ่มค่ะ
ได้จัดวางกำลังเจ้าหน้าที่ถึง แปดร้อย นายเข้าบล็อกพื้นที่โดยรอบ
พร้อมจัดตั้งด่านตรวจเข้มงวดเพื่อกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่หรือถอนค่ะ
จริงแล้วก็เสียดายแต่ว่าต้องทำไปเพื่อเรื่องของการทวงคืนผืนป่ากลับคืนมา
ให้เป็นภูทับเบิกสวยงามเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ